อุดรธานีคุณผู้ชมครับแม่ม่ายดุชักลูกซองยิงไอ้หื่นบุกขืนใจ
ผู้ชายคนนี้หลงรักแม่ม่ายอายุสี่สิบสองปี
หลงรักมากโดดขึ้นบ้านเขาหวังจะข่มขืนปั้ง
นี่ครับเรียบร้อย ปั้งเพราะว่าแม่บ้านเอาปืนของพ่อยิงใส่ฮะ
ขอให้ไม่ใช่แม่บ้านแม่ม่ายนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
บ้านหลังหนึ่งตะบนจำปาโมงอำเภอบ้านผืออุดรธานีครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายมุนตรีสิงห์ทองอายุสี่สิบปีครับ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะครับเป็นลูกปลายด้วยโอ้โห
เข้าท้องน้อยนะครับกระสุนฝังสี่เม็ดสี่นัดนะครับ
มันมันมันแตกออกนะครับลูกปลายเนี่ย
เสียชีวิตอยู่ที่แคร่หน้าบ้านฮะคนยิงคือนางสาวพันนีภูขำ
หรือว่าคุณเจี๊ยบเป็นเจ้าของบ้านอายุสี่สิบสองปี
เธอก็รอมอบตัวกับตำรวจนะครับแล้วก็มีปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนสามนัดแล้วก็ปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอก
ตำรวจคุมตัวนะครับสอบสวนที่สพบ้านผือ
นางสาวเจี๊ยบเล่าบอกว่าเธอเป็นแม่ม่ายแยกทางกับสามีนะครับ
อยู่บ้านกับลูกสองคนนะครับคือมีลูกอีกสองคนนะนะครับ
ปีที่แล้วเนี่ยได้จ้างนายมุนตรีเนี่ยคนหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย
นะมาปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็จ่ายเงินค่าจ้างก็จบเนี่ย
นะครับแต่แต่มนตรีบอกหลงรักหลงรักซึ่งเธอไม่ได้เล่นด้วย
นะครับแล้วมนตรีเนี่ยเสพทั้งยาบ้าดื่มทั้งเหล้าอารวาสตลอด
มนตรีเคยมาขู่ระวังตัวให้ดีนะไม่สนใจฉันนะ
แล้วเคยแจ้งความให้ตำรวจมาระงับเหตุแล้วด้วยแล้วก็ปล่อยตัวออกมา
ทำให้เธอเนี่ยมาอยู่บ้านพ่อนะครับมานอนเป็นเพื่อนนะครับ
บอกพ่อพ่อขออภัยไปพาพ่อมานอนเป็นเพื่อนที่บ้านนะ
แล้วก็เอาปืนของพ่อนั่นแหละซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไง
เก็บไว้ด้วยที่บ้านนะครับวันเกิดเหตุเธออยู่คนเดียว
มุนตรีมันรู้มั้งขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหลังบ้านนะครับ
เมามาเลยเมามาเลยนะครับแล้วมาพูดตะโกนบอกเนี่ย
บ้านฉันได้บ้านฉันนะครับเพราะเขาเป็นคนสร้าง
เอ้ยเขาจ้างมาเขาจ้างมาทำเฉยเธอก็เลยเอาปืนลูกซองขู่ครับ
แต่มนตรีไม่กลัวเดินสามขุมเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
จะข่มขืนฮะเธอหลับตากดไปหนึ่งนัดหนึ่งเม็ดครับ

แม่นบ้านเมือง อันนี้บ้านกูมึงจะไปใส่กระไป

มันบอกย้ำใดนี่มึงระวังตัวมึงไว้
นางจันดีบุญฤทธิ์อายุหกสิบแปดปี

คือท่านก็มีปัญหาทางการได้ยินนะ

แม่บอกแม่อยู่บ้านกับลูกชายนะ

พอรู้ไปยิงเขาตายแม่เสียใจเนี่ย
รักลูกอะรักลูกที่สุดเลยนะครับ
อยากจะได้อะไรก็นี่ครับแม่โอ้แม่แม่นะครับ
แล้วแม่ทำไงจากนี้แม่ต้องอยู่คนเดียว
ตำรวจแจ้งข้อหานางสาวเจี๊ยบฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายครับ